คนนี้ก็เป็นคนที่ชอบไปเที่ยวมาก
ลุยป่าไปมาหมดแล้วขึ้นเขา

สำหรับหนุ่มนิวชัยพลนะคะ
ก็เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
ตัวเองเป็นคนหลงไหลการท่องเที่ยวภูเขาในเมืองไทยมาก
ถึงแม้ว่าจะไม่เคยติดในถ้ำ
แต่บอกเลยว่าเข้าใจความรู้สึกของน้องทั้งสิบสามคน
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายมากนะคะ
ยังไงก็เชื่อมั่นแน่นอนว่าปฏิหารต้องมีจริง
น้องทุกคนต้องรอดค่ะ
ผมก็มีความเชื่อว่าเราต้องเจอ
เราต้องเราต้องช่วยเหลือกันให้ได้
แล้วก็สามารถช่วยน้องออกมาให้ได้ครบ

คนก็ต้องช่วยเหลือออกมาให้ได้
หลายคนอาจจะคิดว่าโอกาสทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสองด้านอยู่แล้ว

แล้วก็หวังว่าพี่ทุกคน
หรือทุกคนจะช่วยเหลือน้องออกมาได้ให้ครบครับผม

มันก็ควรที่จะมีแบ่งที่ให้เจ้าหน้าที่

ผมเชื่อว่าก็ช่วยเหลือกันในทุกทางครับ
โอ้โหจริงใครอยากช่วยเหลือยังไง
ก็แสดงความช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ

แล้วด้วยความที่คุณนิวเป็นพระเอกหนัง

งานนี้นิวชัยพลก็บอกด้วยว่า
เรื่องราวของหนังฮอลลีวูดอย่างเคฟ

แล้วน้ำป่าไหลบ่าจนเกิดวิกฤต

ของน้องทั้งสิบสามคนนี้เลยล่ะค่ะ
คุณ

มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสอน

ในการเดินทางไปในที่แบบนี้ครับ

แล้วก็เก็บไว้เป็นความรู้เป็นประสบการณ์ให้

ก็ต้องอย่างที่บอกมีสติตลอดเวลาดีที่สุดครับ

โอ้โหเป็นอีกหนึ่งคนที่ส่งกำลังใจ
ให้ครอบครัวของน้องทั้งสิบสามคน
รวมไปถึงส่งกำลังใจไปให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ